วันนี้สะพานปลาอ่างศิลาประกาศปิดแล้วนะคะหลังจากที่ผ่อนผันมานานค่ะ
โดยเป็นการปิดจากองค์การสะพานปลาทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะ
ที่บริเวณสะพานปลาอ่างศิลาตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรี
นายมานพกาญจนบุรางกูลผู้อำนวยการองค์การสะพานปลา
พร้อมกับตำรวจทหารและฝ่ายปกครองได้เข้าไปปิดทางเข้าออกสะพานปลาอ่างศิลาแล้ว
โดยใช้รั้วเหล็กปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าออกสะพานปลา ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
เพราะว่าต้องการที่จะซ่อมแซมสะพานปลาที่เกิดชำรุด
ซึ่งสะพานปลาอ่างศิลาแห่งนี้ก่อสร้างมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
ช่วงฐานราชก็เกิดชำรุดเสียหาย
ทางองค์การสะพานปลาก็เลยเกรงว่าถ้าไม่ได้มีการซ่อมแซมก็อาจจะเกิดพัง
และเป็นอันตรายกับผู้ที่อยู่อาศัยหรือผู้ที่ไปซื้ออาหารทะเลบริเวณดังกล่าวได้
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เดินทางมากว่าห้าร้อยคนนะคะ
เป็นตัวแทนของชาวบ้านที่หากินบริเวณสะพานปลาอ่างศิลา
ก็มาพูดคุยแล้วก็อยากที่จะขอความเห็นใจ
ให้ผ่อนผันออกไปอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ
ด้านผู้อำนวยการองค์การสะพานปลาก็บอกนะคะว่า
อยากที่จะพัฒนาสะพานปลาแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุด
แล้วก็ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติปี สองพันห้าร้อย
เรื่องการทิ้งน้ำเสียลงทะเล
ซึ่งสะพานปลาที่ไหนก็แล้วแต่
ถ้าหากไม่ทำระบบบำบัดน้ำเสียทิ้ง
ก็จะไม่ได้รับการรองรับให้เปิดสะพาน
และผู้ที่ทิ้งน้ำเสียลงทะเลก็จะมีความผิดไปด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการผ่อนปลนพร้อมกับให้ชาวบ้าน
ส่งตัวแทนไปเจรจากันวันพุธที่ สาม สิงหาคมนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะได้หาทางออกที่เหมาะสมต่อไปค่ะ